นี่ครับเอาเป็นข้อความแชทมา
ส่งมาจากชาวบ้านมาขอความช่วยเหลือให้เด็กผู้หญิงอายุสิบห้าปี

บอกว่าถูกพ่อเลี้ยงขู่จะทำร้ายร่างกายจนต้องหนีออกจากบ้านนะครับ

คุณผู้ชมครับ น้องเนี่ยนะอายุสิบห้าเนี่ยให้ดูรอยแผลที่หัวเข่า
น้องบอกเกิดขึ้นตอนนี่แหละจะวิ่งหนีพ่อเลี้ยงแล้วเธอล้ม
เธอเล่าบอกว่าพ่อเลี้ยงทำร้ายเธอประจำ
หนีมาเพราะขู่ว่าจะฆ่าทิ้งแล้วก็วิ่งหนีมาจนชาวบ้านช่วยเหลือนะครับ
แล้วไม่อยากกลับบ้านแล้วนะไม่อยากกลับไปอีกแล้วนะครับ
เพราะว่าที่ผ่านมาพ่อเลี้ยงขู่ถ้าไม่ช่วยเก็บขี้ยางนะเดี๋ยวจะไม่ให้กินข้าว
ส่วนนางสาวสายทานอายุห้าสิบสองปีเป็นชาวอำเภอบ้านค่ายคนนี้แหละที่ช่วย
น้องคนนี้เอาไว้บอกว่าสามสิบเอ็ดมีนาคมเนี่ยนะครับเห็นแล้ว
น้องบีเนี่ยมีแผลเลือดออกที่หัวเข่ามาแล้วก็วิ่งหนีมาแบบไม่คิดชีวิตเลย
คือน้องบีเนี่ยเขาจะหนีมาเนี่ยนะเธอประเมินระยะทางต้องไกลกว่าหนึ่งกิโลเมตรที่ลัดป่ามาเนี่ย
เพราะถูกพ่อเลี้ยงขู่จะฆ่าอย่างที่ผมเล่าไปนะครับ
วันเกิดเหตุน้องบีเล่าต่ออีกบอกว่าพ่อเลี้ยงเอาขวดเบียร์ทุบให้แตกนะและ
จะไอ้ตรงที่เป็นปากฉลามเนี่ยแทงเธอเธอบอกว่าอย่างนี้ต้องหนีเอาชีวิตรอดแล้ว
ไม่อยู่แล้วกับพ่อเลี้ยงไม่อยู่แล้วกับแม่อยากจะกลับไปที่ประเทศกัมพูชาเธอก็ยอมครับ
ก็พูดก็พูดว่าไงน้องเล่ายังไงให้ฟังพี่
น้องบอกว่าอะไรหนีออกจากบ้านอย่างนี้จะฆ่าว่าถ้าลองออกไปอีกเขาจะฆ่า

แล้วน้องเขากลัว รองเท้าอะไรก็ไม่ใส่รับฝากมาจากทางนู้นอะ เหรอ
ก็เลยถามว่าหนูสมัครใจหนูจะไปใช่ไหม
ไปยังไงหนูก็ไม่กลับถ้าหนูกลับ
เขาจะตีหนูเขาจะทำร้ายหนู
เก็บยางก็ไม่ให้กินข้าวทั้งวันทั้งคืนเลย
มันบอกปวดท้องทำไม่ไหวไปไม่ไหวแล้วก็ตีมัน
ล่าสุดนางสาวนพนาเจริญธรรม
ท่านเป็นหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัว

ไปช่วยเหลือน้องบีแล้วนะครับ
ก็จะนำตัวเด็กไปอยู่ในการคุ้มครองก่อน
จากเด็กมีอาการหวาดกลัวครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็ไม่อยากจะกลับไปอยู่กับพ่อเลี้ยงกับแม่อีกแล้ว
เรื่องต้นก็เดี๋ยวจะติดต่อในจ้างของพ่อกับแม่เด็กก่อนนะ
เป็นพ่อเลี้ยงกับแม่ของเด็กเนี่ยบอกว่ามาคุยกันก่อน
หาแนวทางแก้ไขได้ไหมถ้าไม่สามารถเลี้ยงเด็กได้จริง
เดี๋ยวคงจะต้องประสานให้ประสานไปยังพ่อแท้ๆของเด็กที่อยู่กัมพูชาเนี่ย
ให้มารับตัวกลับไปดูแลครับคุณผู้ชมครับ